ห้าสิบกว่าคนมากันแบบเยอะเลยขี่มอเตอร์ไซค์มา เอ้ยเอาไปเที่ยวกันดีกว่า อ๋อ
เที่ยวไหนอะ ร้านน้ำท่อมคือจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านน้ำท่อม เที่ยวไหน
แล้วปรากฏว่าเห็นว่าอุ้ยฝั่งนั้นเขามาเขามาพร้อมมีด
มาพร้อมปืนแล้วเหตุการณ์นี้มีทั้งคนตายคนเจ็บค่ะ
Motor.

ได้ยินใช่ไหมมันมีปืนมันมี ปืน อ๋อ เออ
จับภาพรถได้คือรถคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่เขาผ่านกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปจอดริมถนน
ทีนี้เมื่อกี้ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ว่ามีคนเปิดประตูรถวิ่งหนีอีกคนนึงลงจากรถตามแล้วก็ตะโกน
ทีนี้ตำรวจมาตรวจสอบจุดตรงนี้อยู่ตรงถนนสายพิมายหินดาด
อยู่ที่อำเภอพิมายของโคราชเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ามีวงจรปิดอีกมุมนึงนะ
ตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ จับภาพได้มอเตอร์ไซค์มากันเพียบไปยี่สิบกว่าคัน

คือมามาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยแก๊งมอเตอร์ไซค์โดนรุมทำร้าย
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูมีคนตายค่ะ
เรียกว่าน้องคิมละกันอายุสิบสี่เองเรียนอยู่ม๒
โดนยิงเข้าที่หลังแล้วก็มีเยาวชนที่ได้รับบาดเจ็บอีก
โดนมีดฟันที่ข้อมือโดนฟันที่แขนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนของน้องคิมคนตายเนี่ยนะเล่าให้ฟัง
บอกว่าพวกผมมากันห้าสิบกว่าคนก็ขี่มอเตอร์ไซค
ชวนกันไปร้านน้ำกระท่อมห่างจากตรงที่เกิดเหตุนะสักสองกิโลได้
ทีนี้ฝั่งนั้นเขาขับรถเก๋งมามีคนอยู่ในรถประมาณ สี่ห้า คน
จอดเสร็จปั๊บเขาเปิดประตูลงมาแล้วยิงปืนสาดใส่พวกผม
มีคนลงมาเอามีดมาไล่ฟันพวกผม
นักข่าวของเราก็เลยไปที่วัด
ที่มีการจัดงานศพให้กับน้องคิมคนตายวัดสำริดตะวันตกเนี่ยนะคะ
จะบอกว่าคุณยายเนี่ยนะร้องห่มร้องไห้
กอดรูปหลานเอาไว้ตลอดเวลาเลย
แล้วยายก็บอกว่าหลานยายน่ะเป็นคนดี
บอกอ้าวยายแล้วไม่งั้นหลานยายจะออกไปดึกดึกดื่น
ดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งไปทำอะไร
ไปกับเพื่อนไปทำอะไรเอาเดี๋ยวลองฟังยายค่ะ

เคยเกเลไหม ก็บอกไงนะ
บอกง่าย ครับ เขาบอกง่าย เขาไม่ดื้อหรอกแต่ว่าไปตรงอื่นยายก็ไม่รู้ อืมครับ ก่อนไปเอาไปไว้เดี๋ยวยายก่อนจะคิดก่อน ให้ยายทำใจก่อนเนี่ยยายจะด่วนเอาไปยายขอหลานก่อนเลย โอ้ย
ยังไม่ยอมให้เอารูปหน้างานศพไปตั้งอะแล้วยายบอกว่ายายขอกอดหลานก่อนขอกอดสักนิดก่อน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
ชื่อว่านายเอกลักษณ์หรือว่านายอาอายุ ยี่สิบห้า ปี มีนายต๋องอายุ สิบแปด ปีนายเหน่งอายุ สิบหก ปี และนางสาวปองอายุ ยี่สิบ ปี สี่ คนนี้เนี่ยแหละค่ะ คือตัวนายเอกลักษณ์หรือว่านายอาเนี่ยเขารับว่าเขายิงปืนใส่กลุ่มแก๊งมอเตอร์ไซค์จริงๆ แล้วก็ส่งปืนให้เหน่งเหน่งวัย สิบหกเนี่ยนะ ให้เหน่งเอาปืนไปซ่อน เกิดจากอะไรอะทำไมอา นายอาเอกลักษณ์เนี่ยถึงถึงต้องทำแบบนี้ เอาก็ผมกำลังพาเพื่อนกลับบ้านอยู่อะแต่แก๊งมอเตอร์ไซค์น่ะมาปาขวดใส่รถผมผมก็เปิดกระจกซัดปืนยิงเข้าไปให้
ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนผมไม่ได้ดักยิงด้วยแต่ฝั่งนั้นเขาปลาขวดมาใส่รถผมก่อน
นายอาคนนี้เนี่ยก็ถูกตำรวจจับคุมตัวไว้ได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องสงสัยว่าเมาแล้วขับก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเกิน
ก็ต้องโดนเรื่องนี้ด้วยค่ะ แหมมีคดียิงแล้วก็ทำร้ายวัยรุ่นผู้เสียหาย อืม
เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากนี้แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ